ยุคนี้สมัยนี้ใครอยากสวยก็ไม่ต้องปิดบังกันอีกต่อไปแล้ว
สำหรับเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะ

เขายกครอบครัวทั้งคุณบี้หวานใจรวมไปถึงน้องเป่า

แต่ไปครั้งนี้ไม่ได้แค่ไปเที่ยวนะคุณ

แต่ว่าไปเสริมดั้งใหม่มาด้วย

ให้รู้กันไปเลยว่าทริปตะลุยแดนกิมจิรอบนี้เนี่ย

ซึ่งล่าสุดเนี่ยเธอได้ของขวัญใหม่

คล้อยหลังไปแค่อาทิตย์กว่าคุณผู้ชมจ้าดา
นี่ทรงสวยมากเลยนะ

นี่ดูเผินนึกว่าเป็นนักร้องสาวไอดอลเคป๊อปที่ไหนนะเนี่ย

ว่าพี่บี้ได้สีภรรยาคนใหม่สวยใสกว่าเดิมไปอีก
เนี่ยบันเทิงไทยรัฐขอซูมดูกันชัดเลยนะคะคุณผู้ชม

คุณนะเออทำใหม่ก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วอะเนาะ
สวยหวานก็ดีสวยเฉียวก็เลิศแล้วแต่ละกันนะคะ
แต่สาวกุ๊กกิ๊บบอกเลยนะทำรอบนี้ขอให้อยู่ยาวไปจนแก่
ไม่อยากทำอีกแล้วน้องเป่าห้ามเอากระมังมาฟาดแม่อีก
ขี้เกียจทำคือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคลิปนึง
เป่าเนี่ยเอากระมังไปฟาดแม่แล้วแม่ก็ร้องห่มร้องไห้อะไรแบบ
ก็คือไม่รู้ว่าเป็นผลพวงมาจากการเจ็บตอนนั้นหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่หรอกเพราะว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาเคยโพสต์ไว้ว่าคือจมูกเก่าทำมามันนานมากแล้วได้เวลาที่จะเปลี่ยนแล้ว ถูกแต่คุณสามีเนี่ยเขาโพสต์รูปสาวกุ๊บกิ๊บตอนทำดั้งใหม่แล้วบอกว่าทำไมมีแต่คน
ขึ้นล่ะ ผมก็เห็นของผมสวยอยู่ทุกวันอยู่แล้ว มันจะหวานอะไรขนาดนี้ นั่นน่ะสินี่ก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่เป่าเปาจะมีน้องแต่เป่าเปา เดี๋ยวเป่าเปาก็มีน้องหรอก
แรกบอกว่าแม่เป็นอุลังอุตัง แม่คงเสียขวัญน่าดู สวยแล้ว สวยแล้ว แต่ตอนนี้สวยแล้วโอเคอยากถามกุ๊บกิ๊บอย่างหนึ่งที่ไหนนะคะ นั่นน่ะสิจะได้ไปทำบ้าง